ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่กำแพงเพชรนะฮะ
มีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าตกอกตกใจนะครับ
อยู่ดีมีคนมาเปิดสังกษีของบ้านกลางดึกแล้วใช้ปืนเนี่ยส่องยิงเข้ามาในบ้านสามนัด

สาเหตุเนี่ยเขาบอกเขาพอจะรู้ตัวแล้วว่าใครมาก่อเหตุและก่อเหตุเพราะอะไรนะฮะ ค่ะ

มึงไม่ตายดิพวกมึงอะว่าง มึงเลือกกูร้อยไป โอ้โห

นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทางฝั่งเจ้าของบ้านผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขามีคลิปหลักฐานตรงนี้

ชัยนี่ลงไปนี่มีมีดอยู่ในมือ เสื้อสีแดง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวันนะครับ
มากันสองคนแล้วชัยเนี่ยถือมีดนะฮะยาวเนี่ยนะครับ
ลงไปข่มขู่พูดจาหยาบคายตะโกนด่าทอฝั่งบ้านผู้เสียหาย
จากนั้นทั้งคู่ก็พากันขี่จักรยานยนต์ออกไป
นี่แหละแล้วแล้วทีนี้อันนี้ช่วงกลางวันฮะจากนั้นช่วงค่ำนั่นแหละครับ
ทางเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่ามีคนมาเปิดสังกษีบ้านแล้วยิงใส่เข้ามา
ค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่าคือชัยนะชัยเนี่ยย้อนกลับมาใช้ปืนยิงใส่บ้าน
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายน อุ้ยนานแล้วนะ
แต่คดีมันไม่คืบหน้า ทางเจ้าของบ้านผู้เสียหายเขาเลยเอาคลิปนี้
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน อ่านี่นะฮะ เอ็กซ์กับชัยนะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังเกิดเหตุ
เขาจะเป็นบ้านแล้วก็มีสังกษีเป็นฝาผนังบ้านแบบนี้นะครับ
อยู่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
คุณแสงระวีนะผู้เสียหายนะครับคุณแสงระวีบอกว่า
นี่ชัยเนี่ยมาแล้วก็แง้มสังกษีเปิดขึ้นมาแบบนี้
แล้วยิงปืนใส่เข้ามาในบ้าน เธอบอกว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบแปด เมษายน
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยบ้านของเธอไม่มีปัญหาอะไรกับชัยเลยนะฮะ
นี่คือรูนะฮะรูกระสุนนะครับ อ่านี่นะฮะ
เอสคือคนที่อยู่ในภาพที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ ค่ะ
ลงจากจักรยานยนต์เนี่ยถือมีดมาขู่เนี่ยมาเอะอะโวยวายตามที่เห็นในคลิปเลย
ก่อนจะพากันขี่จักรยานยนต์หนีหายไปเธอบอกเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น
ช่วงค่ำวันเดียวกันชัยเนี่ยแบบเมามาเลยนะย้อนกลับมาที่บ้านอีกรอบ
มาถึงเนี่ยมาเปิดสังกษีข้างบ้าน ถามพ่อเธอ ว่าอยู่ไหมพ่อเธอเนี่ยอยู่ไหม
จากนั้นเนี่ยควักปืนออกมายิงใส่เข้ามาในบ้านสามนัด
นัดแรกเล็งไปที่น้องชายเธอแต่น้องชายเธอเนี่ยโดดหลบทัน
อีกสองนัดชัยเนี่ยลั่นไกยิงมาใส่เธอกับลูกชาย ตัวนิดเดียวกำลังนอนกันอยู่
หลบกระสุนกันจ้าละวันโชคดีไม่โดน
เข้าไปหนึ่งนัดจะยิงเข้าหาน้องชายหนูแต่น้องชายหนูอะไม่โดนเห็นหนูนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็ยิงเข้าไปเลยแต่ว่าจังหวะนั้น
คือหนูอุ้มลูกหมอบใต้ที่นอนแล้ว กลัวไหม

เพราะหนูมีลูกเล็กหนูไปอยู่บ้านน้องสาวที่โป่งน้ำร้อนค่ะ
เธอยืนยันว่าเห็นแล้วก็จำได้แล้วชัยยังถามหาพ่อเธอด้วยเพราะฉะนั้นคือชัยแน่นอนที่มายิงนี่เห็นไหมฮะ
ลูกเธอตัวนิดเดียวเกือบโดน หลังจากนั้นเนี่ยมีญาติของชัยติดต่อมาขอรับผิดชอบ
จะซ่อมบ้านให้ แต่เธอบอกการเจรจาไม่เป็นผลนะครับทำให้ทางฝั่งนั้นเขาบอก
เอางี้แล้วกันยอมให้แจ้งความดำเนินคดีชัยไปเลย
เธอก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีแต่ตั้งแต่ปลายเมษายนยี่สิบแปดเมษายน
ล่วงเลยมาถึงวันนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมชัยยังใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านอย่างปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ ไม่เห็นถูกจับเลย
ไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าเรียกตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำแล้ว
แล้วก็ปล่อยตัวไประหว่างการดำเนินคดีเธอก็เลยติดใจสงสัยว่า
ทำไมถึงปล่อยออกมาง่ายจังเพราะว่าบุกมาเอาปืนมายิงใส่บ้านเธอ
แล้วก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วยเนื่องจากชัยก็ยังอยู่
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เธอมาร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมผ่านสื่อมวลชนนะครับ